อยากให้มีการเกรงใจเกิดขึ้นมากเลยจริงที่ปราจีนบุรีค่ะ
เป็นพ่อตาวัยเจ็ดสิบหกปีต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
เพราะว่าลูกเขยตัวดีเสพยาบ้าจนเมาคลุ้มคลั่งนะคะ
คว้าไม้ไล่ฟาดพ่อตาค่ะแล้วก็เงื้อมีดฟัน
แถมยังเอาของของพ่อตาเนี่ยขนออกมาเผาเรียบเลย

ฤทธิ์ของยาเสพติดมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าวินัยด่านกระโทกนะคะ
เขาโพสต์ภาพวีดีโอแล้วก็มีข้อความบรรยายคลิปประมาณว่า

ฝากแชร์ต่อด้วยสงสารก่อนที่จะสายเกินไป
ลูกเขยกับพ่อตาดูมันทำ
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็เราวงให้คือเป็นลักษณะเป็นคลิปแอบถ่าย
จากโทรศัพท์มือถือซูมไกลนะคะ
คือผู้ชายคนหนึ่งกำลังเอาไม้
เงื้อทำท่าจะตีแล้วก็เงื้อมีดที่อยู่ในมือ
เหมือนจะฟันชายสูงอายุที่นั่งอยู่ด้วย
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุทันทีเลย
อยู่ที่ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ
ก็เจอชายสูงอายุในคลิปเลยคนนี้แหละค่ะ
นายประดิษฐ์วารโวอายุเจ็ดสิบหกปีเดินอยู่หน้าบ้าน
เราก็เข้าไปสอบถามนะ ถามว่า
คุณตาเลยคุณตาก็ไม่ผิดอะคุณตาเกิดอะไรขึ้นได้เห็นคลิปแล้ว
เป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคุณตาบอกผู้ชายที่ทำร้ายตาเนี่ย
ปรีชาวิจิตสิริอายุสามสิบหกปีเป็นลูกเขยคนเล็ก
สาเหตุไม่รู้จริงอยู่ลูกเขยก็คว้าไม้ยาวมาตี
ถึงได้เอามือรับเอาไว้แล้วลูกเขยก็เงื้อมีดทำท่าจะฟันด้วย
ก็เลยพยายามถัดก้นเข้าไปในบ้านก็ยังถูกลูกเขยคนเล็กเนี่ยเอาน้ำสาดใส่อีกค่ะ
กับแบบนี้กับคุณตาบ่อยไหม เพิ่งทำเนี่ย อ่า อ่า ครั้งนี้นี่ คือหนักที่สุด อืมก่อนหน้าเคยทำอะไรไหม เคยจะก็ดีกันอยู่พูดคุยเอ่ยกินข้าวกินน้ำ ก็เรียกกันเอ่ย แล้วคนที่ทำตานี่เป็นอะไรกับตา เป็นลูกเขย แล้วลูกสาวไม่ได้ เป็นลูกเขย ลูกสาวไปทำงานอยู่ไปดิน ไม่ได้ห้ามไม่อะไรเหรอ
ด้านนางสมจิตทรงชุ่มลูกสาวคนที่สองของนายประดิษฐ์
เล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ได้ยินเสียงเออะโวยวายก็ไม่คิดว่าจะเป็นพ่อของตัวเอง

ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกพ่อไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ

ย้ายออกมาเถอะแต่พ่อก็ไม่ยอมอะค่ะ

ก็บ้านหลังนี้พ่ออยู่มาเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
บ้านของพ่อลูกเขยเพิ่งจะมาอยู่

ลูกเขยขนของพ่อออกมากองข้างนอก

ซึ่งวันเกิดเหตุแฟนของเธอเห็นเหตุการณ์
ถึงได้บันทึกวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ

ก็เลยคุมตัวนายปีชาลูกเขยไปตรวจปัสสาวะ

พนักงานสอบสวนเลยตั้งข้อหาเสพยาเสพติด
แล้วก็ทำสำนวนส่งฟ้องศาลจังหวัดปราจีนบุรีไปแล้ว
ล่าสุดนายปรีชาได้รับการประกันตัวในชั้นศาล
แล้วก็กลับมาพักที่บ้านหลังเดิมแล้วนะคะ
ส่วนนายประดิษฐ์คุณตาประดิษฐ์ที่โดนทำร้ายเนี่ย
ลูกสาวและหลานสาวพาหนีออกไปแล้วค่ะ
พาไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเลยเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ให้พ่อเนี่ยไม่โดนทำร้ายร่างกายอีกต่อไป